มาดูเรื่องของยุทธการทวงคืนผืนป่ากันที่จังหวัดพะเยานะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สนธิกำลังกว่าร้อยนายไปร่วมเปิดยุทธการแก้ไขปัญหาพื้นที่ต้นน้ำ
โดยจะคืนพื้นที่สีเขียวแล้วก็ลดพื้นที่ในการปลูกข้าวโพด
โดยเฉพาะในเขตพื้นที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าดอกผาช้างจังหวัดพะเยา
เป็นการพลิกพื้นผืนป่านะคะ แล้วก็จะสามารถพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ภายในระยะเวลา สิบ ปีค่ะ
นายอนุภาพมลิวันผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงราย

ร่วมกันเปิดยุทธการแก้ไขปัญหาต้นน้ำที่เสื่อมสภาพ

เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดอกผาช้าง
อำเภอปงจังหวัดพยาว หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเคยใช้ปลูกข้าวโพด
หลังจากที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มีนโยบายร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ทำแผนแก้ปัญหาพื้นที่ต้นน้ำ

มีเป้าหมายว่าจะพลิกฟื้นผืนป่า
สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนภายในระยะเวลา สิบ ปี
แก้ปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้และบุกรุกที่ดินของรัฐ
สำหรับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอกผาช้างจังหวัดพะเยาและน่าน
มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดกว่า สามแสนห้าหมื่น ไร่
มีพื้นที่ต้องสงสัยกระทำผิดเกือบ สองหมื่น ไร่
โดยมีเป้าหมายจะเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ในปีนี้ให้ได้จำนวน สองพันเก้าร้อย ไร่
ลดพื้นที่การปลูกข้าวโพด ผืนป่าแห่ง